บางทีจะส่งยากันคือทำผิดอยู่แล้ว
จะแอบตำรวจส่งก็เสี่ยงถูกไหมจะถูกจับกลุ่ม
ทีนี้จะส่งจากพื้นที่นนทบุรีไปยังเชียงใหม่
เขาก็เลยใช้วิธีการแบบนี้คุณผู้ชมส่งทางปรายศนีย์
แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พ้นสายตาตำรวจนะคะ

วินาทีที่บุรุษปรายศนีย์นำพัสดุส่งให้กับผู้รับ
ซึ่งเดินออกไปรับบริเวณหน้าบ้านพัก
จุดนี้คือที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

ถูกตำรวจขับรถตามประกบไปดักรออยู่แล้ว
จู่โจมเข้าจับกุมได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้า สามหมื่นหนึ่งพัน เมตร
ผู้ต้องหาก็คือนายจิรเด่นปาวินหรือว่าเด่นอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นพ่อค้ายาบ้ารายย่อยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนภาคห้าก็ได้รับแจ้งจากสายลับ
ว่านายจิรเดชเคยถูกจับคดีค้ายาเสพติดรายย่อย
จะพ้นโทษออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วคุณผู้ชมปลายปี ห้าเก้า

กลับมามีพฤติกรรมลักลอบค้ายาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่นประชาชนทั่วไป
ตำรวจก็เลยเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมจนพบว่านายจิรเดชเนี่ย
จะมีผู้ส่งสิ่งของฝากมาส่งทางปรายศนีย์บ่อยครั้ง

ไปเฝ้าติดตามบุรุษปรายศนีย์ที่นำพัสดุไปส่งให้ที่บ้านพักของนายจิรเด่น
สุดท้ายจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางอย่างที่บอก
และจากการตรวจสอบต้นทางก็พบว่ายาบ้าส่งมาจากนนทบุรี
เป็นแนวทางการสืบสวนของตำรวจนะคะทราบว่ายาบ้าของกลาง
น่าจะมีการลักลอบเข้ามาทางภาคอีสานเข้าไปพักเอาไว้ตามชานเมือง
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้จากชานเมืองนี่แหละค่ะ
กระจายส่งยาบ้าต่อไปยังพ่อค้ารายย่อยทั่วประเทศ
ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วอยู่ระหว่างการขยายผล
และติดตามยึดทรัพย์เครือข่ายแก๊งค้ายารายนี้ต่อไป
ตำรวจเขาเก่งนะฮะ อยู่ในกล่องปรายศนีย์ยังตามสืบ

ของแบบนี้เนี่ยไม่พ้นหูพ้นตาเจ้าหน้าที่แน่นอน
แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ตามติดกันมาตลอด